คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปบอกเลยว่า
และดิฉันไม่ได้พูดเองด้วยนะอันนี้พี่สมรักเขาพูดเอง

เมื่อวานเนี่ยผลตรวจวันที่ห้า

ไม่พบเชื้อโควิดแล้วพี่แจ๊ค แกงงมากแกบอก
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดคือนอนโรงพยาบาลสองคืน
เฮ้ยหายโอ้พี่สมรักก็
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยพี่สมรักก็งงไม่แพ้เราเนี่ยคุณผู้ชม
พูดง่ายครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองไม่มี

สรุปก็ทีมงานคุณหมอ
ก็เลยสรุปว่าให้ผมตรวจอีก ให้ผมตรวจอีกหนึ่งครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับ ถ้าผลออกมาว่ามี
ผมก็กลับบ้านได้นะครับผมงงไหมงงไหม คนอื่นก็ไม่งงผมก็งง

แม่อารมณ์ดีอยู่นะคุณผู้ชมงงไหมงงไหมคนอื่นไม่ได้งงผมเนี่ยงง
เอาเป็นว่าถ้าไม่ติดมันก็ดีกว่าพี่ไม่ต้องงงหรอกเนอะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณสิบโมงที่ผ่านมาอย่างที่บอกไป
เราโทรศัพท์สอบถามพี่สมรักคุณผู้ชมว่าเอ๊ะเรื่องมันเป็นยังไงพี่
พี่สมรักก็บอกอย่างที่ในคลิปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอกว่ายังงงอยู่เลย
เพราะว่าผลตรวจรอบแรกกับรอบสองมันไม่ตรงกันคุณผู้ชม
รอบแรกบอกว่าแกติดพอมาอีกรอบไม่พบเชื้อ
จำได้ไหมรอบแรกแกติดแต่แกเทสด้วยการชิมน้ำปลา
แกบอกน้ำปลายังเค็มเหมือนเดิมเลย
แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะคุณหมอก็เพิ่งมาตรวจไปอีกเป็นรอบที่๓
เดี๋ยวรอบนี้แหละรอลุ้นแล้วกันนะฮะ
เพราะถ้ายังไม่มีเชื้ออีกรอบก็เท่ากับว่าพี่สมรักเนี่ยปลอดภัยแล้วนะ
คุณหมอจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ
พี่สมรักก็เลยย้ำกับเราด้วยบอกว่า
ก็ไม่คิดนะว่าตัวเองติดตั้งแต่แรกแล้วแหม

นี่แกโมแล้วนะเนี่ย พอเห็นผลตรวจรอบสองไม่พบเชื้อยิ่งมั่นใจใหญ่ค่ะ
จนถึงวันนี้พี่สมรักบอกว่าชัดเจนเลย
ผมยังไม่มีอาการอะไรแม้แต่นิดเดียว

หลายคนบอกว่าลิ้นจะไม่รับรสอาหาร

แหมก็เป็นซุปไก่ใช่ไหม